เนรมิตฉากมาให้แล้วและแน่นอนวันนี้เราจะเปิดบ้าน

เชิญคุณผู้ชมพบกับน้องธัญญาอา

สวัสดีจ้า ตัวจริง โอ้ สวย
สวยมากลูกสาว ค่ะ
ไหนเอ่ยได้เจอแล้วนะคะ ขออนุญาตถามแล้วกัน
คุณผู้ชมคะไม่ถามไม่ได้กับประเด็นดราม่านั่นจ้ะ

สี่ใบเก้าหลกใบที่สองจังใสนะคะ
ติเคลียร์อยู่บ่ค่ะหรือว่ายังไงคะ
เท่าที่พูดได้เลยค่ะ อะเรื่องนี้ขอไม่พูดละกันค่ะ
เรื่องแบบอดีตมาแล้วตอนนี้ขอโฟกัสปัจจุบันค่ะ

แม่นค่ะแต่ว่ากะเดี๋ยวผู้เบาสีดาแม่เอื้อย

เขาก็ต้องเกรงใจแฟนนิดนึง

ษา มีหวังบ่คะมีหวังบ่คะ

ชอบมากก็คือว่าหมดหนี้ตอนไหนก็ยามนั้นแหละค่ะ
พูดถึงเรื่องปัจจุบันตอนนี้เวลานี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

ได้รับฉายาว่าเป็นลูกสาวพญานาคฉายานี้ไม่ได้มาง่ายนะ
แต่ว่าเราเองเนี่ยรักแล้วก็ศรัทธาต่อองค์พ่อปู่จริงใช่ไหม
ใช่ค่ะคืออย่างที่ทุกคนรู้เลยก็คือหนูมีความศรัทธาอยู่แล้วนะคะ
ที่บ้านก็จะมีองค์ปู่กับองค์ย่าไว้คอยกราบไหว้ค่ะ

ค่ะแล้วก็มีการบวงสวงอยู่ที่บ้านบ่อยค่ะ
และเห็นว่าเพลงนี้ที่เรานำมาฝากบันเทิงไทยรัฐเนี่ยเป็นการแต่งให้องค์ปู่ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือมีความศรัทธาแล้วก็ที่สำคัญยังไม่เคยร้องถวายองค์ปู่องค์ดำเลย แล้วก็ จ้า
เลยรู้สึกว่าอยากทำเพลงถวายปู่องค์ดำค่ะ แล้วก็ในเนื้อเพลงเนี่ยสามารถเข้าได้กับทุกๆพญานาคทุกๆตระกูลเลย อ่าแล้วก็

ใช่แล้วก็สามารถเข้าไปอยู่ในวัดทุกวัดได้
ใครที่ไปทำบุญก็สามารถใช้แผ่นเสียง ติ๊กต็อก เพลงนี้ไปประกอบเพลงในวัดได้เลยค่ะ
ก็อยากให้เพลงนี้เข้าไปอยู่ในใจของสายมูทุกคนหรือใครที่เข้าไปวัดไปทำบุญอยากให้ใช้เพลงนี้เลย
ใช้ได้เลยคุณผู้ชมค่ะไหนช่วงนี้ออกพรรษาต้องไปไหว้องค์พญานาคหลายคนเขาว่าแบบนี้
เราเองในฐานะลูกสาวพญานาควันนี้มีแพลนไหมปีนี้มีแพลนไหมจะไปไหว้ที่ไหนยังไง
อ่าคิดว่าน่าจะจัดบวงสวงที่บ้านค่ะ

อยากอยากจะจัดที่บ้านเพราะว่าเหมือนเราไปสถานที่ต่างๆไปบ่อยมากแล้ว
ก็คิดว่าที่บ้านเราเนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้ที่ใดเหมือนกัน ชวนไหม

วนค่ะชวนตลอดเลยบันเทิงไทยรัฐไม่เคยพลาด
ถ้าจัดเมื่อไหร่พี่ขอฝากคนนี้ไปแล้วขอให้เอาตัวเลขกลับมาด้วยนะจ๊
ได้เลย พูดถึงเรื่องตัวเลขตัวเลขก็มาเลย
ได้ข่าวเนี่ยเขาไปไหว้ปู่อือลือมาที่บึงกาฬ
ได้ไปขอพรอย่างเดียวคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า

เลขมงคลอยู่บอกค่ะ รู้สึกจะมีเลข
เป็นคนชอบเสี่ยงโชคนะคะ

จุดมาก็ได้ตรงกับเลขบ้านเลขรถตัวเองพอดี

เต็ม เขามีแล้วเขาซื้อไว้แล้ว
เจ็ดห้าแปดเต็มๆคุณผู้ชมค่ะ ใช่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีวันออกพรรษานะคะ
โอ้ยลูกสาวพญานาคมาให้พรขนาดนี้ดิฉันขอรับนะหมันๆนะจ๊ะ
ล่าสุดเข้าเรื่องเพลงนิดนึงนะคะ มีความเชื่อซ่อนอยู่อยู่แล้ว แต่ว่ามีเรื่องขนลุกเหมือนกัน
จำอำเภอไม่ได้ภูยอดรวยอะค่ะก็คือฝนตกทุกวันเลยสี่วันติด
แล้วพอวันที่เราไปอะค่ะคือหนูก็คิดว่าน่าจะตกแน่
แต่หนูขอพรไว้ว่าขออย่าให้ตกนะ
แล้วพอตอนที่ใส่ชุดรำที่เป็นซีนลำอะค่ะ
หนูตั้งใจว่าหนูจะรำบวงสวงจริงแบบ
ก็คือขอพรปู่ว่าเดี๋ยวหนูจะลำบวงสวงให้ดูนะคะ

แล้วก็ให้ตากล้องไปเก็บรำบวงสวงจริง
แต่พอตอนใส่ชุดฝนเริ่มปลอยลงมา
หนูก็เลยว่าปู่ถ้าปู่อยากดูลำสวยอย่าให้ฝนตกนะ
พอหนูเดินพอใส่ชุดเสร็จแล้วเดินออกไปค่ะฝนก็หยุดเลย ใช่ หยุดเลยเหรอ

แล้วเราก็ได้รำถวาย
ชุดสวยมากชุดนี้ก็เป็นลักษณะที่มีเกล็ด
ใช่ค่ะคือชุดนี้ก็ได้ด้วยความบังเอิญค่ะ
จริงบอกพี่ช่างตัดชุดว่าให้เอาสีดำทอง
แต่เขาหาผ้าไม่ได้แล้วเขาก็ได้ผ้านี้มาแล้วกลับกลายเป็นสีเขียวดำ

แต่สีแดงเนี่ยคือมาจากไหนไม่ทราบ
แต่พอไปถึงสถานที่จริงหางปู่เป็นสีแดงค่ะ

อยากให้น้องเล่าเรื่ององค์ปู่นาคาให้หน่อย
เพราะว่าเพลงนี้จริงชื่อเพลงว่ากราบปู่นาคา

ความเกี่ยวพันเกี่ยวยงกับเพลงนี้มันมียังไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม
คือเนื้อเนื้อหาเพลงเป็นการขอพรปู่เลยค่ะ
แล้วก็หนูก็อยากทำขึ้นมาเพื่อขอพรปู่เหมือนเราแบบตั้งใจขอพรด้วยคำพูดบางทีอาจจะสำเร็จน้อยสำเร็จมาก
พ่อปู่ให้โชคเจ้ามาแล้วบอกค่ะ มี มีบ่คะ

ล่ะรอเลยงวดนี้นะคุณผู้ชมนะ
ฝากเพลงกราบปู่นาคาสักนิดนึงค่ะ
กาฝากผลงานเพลงนะคะ กราบปูนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวอีสานนะคะ และกับภาคกลางน้ำนะคะ
คือฝากผู้ใดที่อยากสิไปขอพรองค์ปู่พญานาคนะคะ ทุกๆตระกูลเลยนะคะกะฝากเพลงนี้เล่นแผ่นเสียงใน TikTok ได้นะคะ
เพื่อเป็นการแบบว่าถวายเพลงกับปูน้ำค่ะ
ถ้าต้องการตอนนี้เราก็อยากจะฟังแล้วเวอร์ชั่นกราบปู่นาคาบายลูกสาวพญานาคตัวจริงเสียงจริง
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ

ค่ะ กาย วาจาจิตตัง อหังวันทา นา
คาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชเทวา วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง

มือขึ้นใส่เหนือ
เกศา ตั้งจิตภาวนา

บำเพ็ญเพียรบารมี ลูกมามื้อนี้ด้วยใจศรัทธา
ราชาทะเลใต้จอมนาคใหญ่แห่งอันดามัน
ยอดนักรบผู้พิชิตภัยพรานแห่งพญาอนันตนาคราชผู้เกรียงไกร
ก้มลงกราบกรานมาพังบุญท่านบันดาลแต่โชคดี
ขอเป็นลูกเป็นหลานนาคีหัวใจน้อยนี้มอบแด่องค์ปู่
มาอยู่มาสนปัดเป่ารังควานเรื่องร้อนทุกใจ
ลูกมาขอองค์ปู่ซอยให้ทำการสิ่งใดสำเร็จโดยดี
ตั้งนะโมแล้ววาจาจิตตังอหังวันทา
แสนสิริจันทรานาคาวิสุทธิเทวาอัญเชิญมาคุ้มภัย
เฮ็ดสร้างสิ่งใดให้ผ่านไปได้อย่ามีขาดของ
ดังวรกายดำทองผุดพองเว้าหยังให้คองคนยองคน สา
แม่นไผคิดร้าย องค์ปู่สิใส่หอกใหญ่แทงนี้
ศรีอนันตเศรษฐศาตรามณีลูกขอพึ่งบารมี
ผู้แสนสิริจันทรา องค์ดำแสนสิริจันทรา

องค์ดำเสียงสิริจันทรา
โปรดติดตามตอนต่อไป